ส่วนที่ชนบุรีนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจสอบเข้าไปเก็บศพชนะสูตรศพไม่ได้นะฮะ
เพราะว่าสุนัขที่เลี้ยงไว้สามตัวนี่ โอ้โห มันห่วงเจ้าของมากตัวตัว บางแก้วนี่ชื่ออะไรนะลูก
มันคงจะไม่รู้ว่าเจ้าของมันตายแล้ว ค่ะ
นอนอยู่ตรงนี้ฮะไม่ให้ใครเข้าใกล้เลยนะฮะ
คอยเห่าคอยกัดคอยขู่ตลอดใช้เวลาสองชั่วโมงกว่า

นี่พุดเดิ้ลสองตัวนะ
บางแก้วอีกตัวหนึ่ง เจ้าสามตัวนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
เฝ้าคือนอนบนที่นอนเลย
บนที่นอนก็มีศพของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
บ้านพักที่ชุมชนชายทะเล
ในพื้นที่ตะบนสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี

มีอาชีพขายอาหารทะเล

นอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนไม่มีร่องรอยบาด

นี่ฮะพอมาถึงที่เกิดเหตุได้รับแจ้งจากชาวบ้านเนี่ยกว่าจะเข้าตรวจสอบศพได้
คือญาติญาตินี่มา จะไปอุ้มสุนัขออกจากจุดเกิดเหตุให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบยังลำบาก
บางทีอุ้มออกมาได้เอาเผลอแป๊บเดียวมันเข้ามาอีกแล้วมานอนที่เดิมอีกแล้ว
ใช้เวลาอยู่เกือบสองชั่วโมงถึงเคลียร์พื้นที่ได้นะครับ ญาติไม่ติดใจสาเหตุการตายนะฮะ
ตอนนี้รับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาแล้วนะครับ ลูกสาวของผู้ตายลูกสาวอายุสิบสี่นะครับ
บอกว่าคุณแม่มีโรคประจำตัวหลายโรคแม่อยู่บ้านหลังนี้คนเดียวกับสุนัขสามตัว
แม่เลี้ยงตั้งแต่มันยังเล็กไปไหนมาไหนเอาไปด้วยตลอดมีความรักความผูกพันกันมาก
แม่เนี่ยเจ็บป่วยบ่อยระยะหลังเคยบอกกับลูกสาวพูดแบบเปลยประมาณว่า
ถ้าแม่เป็นอะไรไปเนี่ยใครจะเลี้ยงไอ้พวกนี้สามตัว นี่ฮะแม่เขารักเขาห่วงมาก
ลูกสาวบอกว่าลูกสาวเองก็เลี้ยงไม่ไหวเหมือนกัน ถ้าใครอยากจะรับไปเลี้ยงต่อก็ติดต่อเพิ่มเติมได้นะครับ
ชุมชนชายทะเลหมู่หนึ่งตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะฮะ